เช็คฟิตนะครับมวยไทยรัฐกับคุณเอกชุมพรหน่อยนะครับ
วันเสาร์นี้มีการป้องกันแชมป์หกสิบห้ากิโลกรัมนะครับ

มาดูการฟิตซ้อมของฝั่งผู้อาสากระชากแชมป์กันก่อนนะครับ
มาซาชิฮิลาโนมวยดีจากแดนอาทิตย์อุทัย
เคยผ่านยอดมวยอย่างเพชรมรกฏวอสังประภัยมาแล้วด้วย
ไฟล์นี้มาเก็บตัวที่แก้วสำริดของพ่อเลี้ยงศรีเมือง
แล้วก็มีเจ๊จิลาพรเนี่ยโอ้โหแม่ยานางของค่าย
ช่วยดูแลบำรุงดีซ้อมถึง
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับพระยี่ห้อของแก้วสำริดเนี่ย
โอ้โหเตะขาต่อยหมัดแรกเลยไม่มีประเภทแทร่จ้องอยู่แล้ว
มาซาชิ ฮิโรโนะนี่ก็เป็นนักมวยของญี่ปุ่นนะครับ
เวลาเขาจะเดินทางมาซ้อมที่ค่ายแก้วสำริดเป็นประจำนะครับ
แต่ว่าชกวันนี้มันชกกับคนไทยเนี่ยหกสิบห้ากิโลเนี่ยตัวนี้นักมวยเก่านะครับสาริกา
ดงหรือสาริกาปองสว่างนะครับ เป็นมวยของจาตุ
นะครับ ก็เสียเปรียบกระดูกครับ
แต่เรื่องร่างกงร่างกายนี่ดีมากญี่ปุ่นร่างกายดีมากตอนนี้เกินอยู่กิโลเดียวครับผม
ญี่ปุ่นก็สไตล์เนี่ยก็

ก็ยังคิดว่าสู้ได้ครับเพราะว่า
เขาห้ามปั้มตีเข่านานนะครับ
สาลิกาดงนี่มวยของจาตุปพงสว่าง
เจ้าของแชมป์หกสิบห้ากิโลกรัม

เปรย์เตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อม
ผมกะเล่นถึงน็อกแน่
ไฟต์นี้เต็มที่ครับมีทั้งรับทั้งรุกครับ
จุดเด่นของผมครับผมได้หลายสไตล์ครับ
ทั้งลุกทั้งรับแล้วก็ที่เด็ดที่สุดก็มีศอกครับ
ไม่รู้จะมาแบบรูปแบบไหนก็รับได้ทุกอย่าง
ฟิตสมบูรณ์ครับเต็มร้อยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับฝาก
คู่ชกก็ซ้อมมาดีนะครับ
เดี๋ยวเจอกันให้เต็มที่ครับต้องน็อกอย่างเดียวครับ

มีทั้งทั้งตั้งรับทั้งทั้งรุกอย่างดีทั้งเตะเป้า
แล้วก็เตรียมพร้อมให้เวลาปล้ำก็มีทั้งฝรั่งทั้งคนไทยช่วยปล้ำกันเต็มที่ครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมตัวทำหน้าที่อย่างดี

ห้ามพลาดคู่เอกเสาร์นี้สาลิกาดงป้องกันแชมป์ หกสิบห้า กิโลกรัมฮิราโนะ
เชื่อว่าชกไม่ครบยก
คำเตือนผู้เป็นโรคหัวใจปิดตา
ฟังแต่เสียงภาคก็พอด้วยความหวังดีจากเอกชุมพร